รักจากลาก่อนชะตาของพี่ตกต่ำ
กลับบ้านตอนค่ำ เห็นเพียงห้องเปล่าใจหา
เพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณชะกัน ร้อง

คุณ

ไทยแล้ว ตอนนี้รับ

จากเอกราชสุวรรณภูมิเพลงนี้กระเป๋าแบนแฟนทิ้งนี่
กระเป๋าฟูแฟนยิ้ม เมียก็ว่ามีสุขแล้วเนี่ยแม่แม่มีสุขไหมคะเนี่ยตอนนี้บ้านได้บ้านแล้วนะแม่นะ เออหนูเห็น เดี๋ยวนะแม่จ๋าหนูเห็นแบบสีหน้าแม่เปลี่ยนเลยจริงๆเนาะ ลูกชาย สบายใจละ

นะตรงนี้เลยนะฮะจากรายการของเรา
แม่จะพูดอะไรกับลูกชายหน่อยไหมคะ
ก็ดีใจที่ว่าลูกทำให้แม่ได้เงินได้บ้านคืน
ก็ได้อยู่บ้านไม่มีไม่ต้องไปเหเล่ร่อน

เอาละคุณชะกันตอนนี้ถึงเพลงที่สี่แล้ว

เพลงที่สี่นี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท หกหมื่น

อินโทรเพลงที่สี่มูลค่า
หกหมื่นบาทมาเลยครับ
เป็นไงคะ
ท่องเนื้ออยู่

ตอนนี้คุณชะกันมีอยู่แน่นะครับ

ถ้าจะหยุดโดยไม่เสี่ยงต่อไม่ร้องไม่สู้
ก็รับสี่หมื่นบาทกลับบ้านไป

สู่เพลงที่ห้าที่ตั้งเป้าไว้คือแปดหมื่นบาท

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณชะกัน จะสู้หรือจะหยุดครับ
คุณชะกันครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยก็ไม่เอา ไม่เอา

ถ้าถ้าเปิดตัวช่วยแล้วไม่เจอแผ่นผ่านแผ่นข้าม
กำลังช็อกกันอยู่กับคำตอบที่ได้รับนะคะ
อันนี้น้องถามนะพี่ตัดสินใจแล้วแต่ว่าทีนี้น้องอยากรู้
คือพี่ไม่พร้อมจะรับความเสี่ยงอะไรเลยใช่ไหม
มันเป็นเพลงที่ร้องไม่ได้เลยครับ

ก็ช่วยถ้าเกิดไม่เจอแผ่นที่ข้ามแล้วก็ เสียใจมาก
คุณป่านี่คือเหตุผลเหตุผลคือไม่อยากเสียบ้านไปอีกแล้ว
ร้องผิดหนึ่งคำช่วยไม่ได้แน่ถ้าร้องไม่ได้

ความโลภค่ะพี่ คุณชะกันนะครับรับเงินทุนไปสู้ชีวิตจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้สี่หมื่นบาทครับ

ถึงจะไม่ได้ตามเป้าแปดหมื่นบาท

ปลดแอบความข้างค้างในใจของคุณแม่ลงได้
เชื่อเหลือเกินว่าชีวิตคุณแม่หลังจากนี้

ชีวิตที่เหลือของแม่ตรงนี้คือเหลือแต่ความสุขเท่านั้นค่ะแม่

คุณชะกันมีอะไรจะบอกกับครอบครัวไหมครับวันนี้

หาใหม่ได้ครับ หาโอกาสใหม่

มือหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณค่ะ เชิญครับ
ไม่เป็นไรครับถึงวันนี้ผมจะทำไม่ได้ตามเป้าที่ผมคาดหวังไว้
แต่ผมก็จะสู้ต่อไป
ครั้งนี้ที่ผมทำได้ก็ยังอย่างน้อย
ก็ได้แก้ไขไปจุดจุดหนึ่ง
อย่างน้อยเราก็ได้บ้านคืนมาใช้หนี้ให้แม่ได้
ก็พอใจแล้วครับ
ผมจะสู้ต่อไปด้วยมือข้างเดียวของผมครับ
และนักสู้ชีวิตคนต่อไปนะครับที่จะมาแข่งขันในรายการของเรานะครับ
ก็วันนี้เป็นเด็กนักเรียนผู้หญิงตัวเล็ก
เราก็ไปชมเรื่องราวของเธอคนนี้กันเลยครับ

อายุสิบห้าปีอยู่ชั้นมสามมาจากจังหวัดรบบุรีค่ะ
ที่บ้านของหนูอยู่กันห้าคนค่ะ
มีปู่มีแม่มีพ่อมีน้องชายแล้วก็มีหนูค่ะ
เมื่อก่อนที่บ้านของหนูทำอาชีพปลูกอ้อยค่ะ

มันฝนตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาล
มันทำให้อ้อยหนูตาย

ค่ะ ขาดทุนมาสี่ห้าปีแล้วค่ะ

หนูก็ร้องไห้ประจำค่ะ

นางนุ่น

พ่อแม่ทำอะไรเขาจะช่วยเหลือมาตลอดนะคะ
เขาทำไร่อ้อยมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
ตั้งแต่ปหนึ่งที่พ่อแม่ทำไล่มา
เวลาอยู่ได้เนี่ยจะเอาลูกไปด้วยอะค่ะ
พ่อกับแม่ของหนูเป็นหนี้จากการทำอ้อยมาสามแสนกว่าบาท
หลังจากเป็นหนี้พ่อกับแม่ก็เปลี่ยนแผนมาปลูกมันค่ะ
มันมันปลูกได้ปีละสองครั้งแล้วมันได้เงินสองครั้งค่ะ
พอปลูกเสร็จปุ๊บฝนมันตกค่ะตอนช่วงนั้นฝนตกหนักค่ะ
ก็ทำให้มันของเราก็มันมันมีเพลี้ยมีใบเหลืองอะค่ะ
ข้าวขายไม่ได้ค่ะราคามันก็ตกต่ำค่ะก็เริ่มเป็นหนี้มาอีก
ชีวิตตอนนี้เหมือนว่าเจอวิบากรรมอย่างหนักเลยค่ะ
ถึงเวลาเขามาทวงหนี้แบบลูกนั่งอยู่อย่างนี้ค่ะ
ลูกเขาจะเดินไปข้างในเขาจะเห็นนู่นเขาเดินแอบมาร้องไห้ค่ะ
บางทีบ้านหนูจนนะคะ แล้วไม่มีข้าวสารจะกิน
เคยจนถึงขั้นโดนตัดไฟสองเดือนค่ะอยู่แบบที่มืดค่ะ
หุงข้าวก็ใช้เตาถ่าน แล้วก็บ้านของหนูก็มีไฟฉายอันเดียวก็ล้อมวงกินข้าวค่ะ

หนูก็ต้องไปยืม ครูที่โรงเรียนนะคะเอามาให้น้องไปโรงเรียน
ขอบคุณที่พี่นุ่นเวลามีตังค์ก็แบ่งผมแล้วก็เวลามีอะไรก็แบ่งผมทุกอย่างครับ
สงสารที่พี่น้ำไม่มีกิน แล้วก็ให้น้องสบาย ไม่ให้น้องอดครับ
เวลาวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะเขาจะไปทำงานที่ร้านอาหารตรงตรงเขื่อนป่าศักดิ์อะค่ะ
แล้วก็ไปทำงานเสิร์ฟล้างจานได้เงินวันละสองร้อยค่ะ
ร้อยหนึ่งเขาจะให้ตัวเขากับน้อง อีกร้อยหนึ่งเขาจะให้แม่
ให้แม่คือว่าให้แม่ซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวมากินในครอบครัวเนี่ยค่ะ
ตอนนี้หนูอยากให้พ่อกับแม่สบายค่ะ หนูไม่อยากให้ท่านมาทุกข์
ความตั้งใจของหนูคืออยากใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ค่ะที่สามแสนกว่าบาทนะคะ
ถ้าหนูได้เงินเยอะหนูก็จะมาส่งน้องเรียนด้วยค่ะ
และนั่นคือภาพชีวิตนะคะของน้องนุ่น
มาพบกับเธอเลยนะครับน้องนุ่นนะครับสาวน้อยชาวไร่หัวใจเด็ดครับ
ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ้าวครับ
สวัสดีครับ
ครับเราได้เห็นเรื่องราวชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนี้แล้ว
มันเหมือนหนังเลยนะมันอะไร
มันจะแบบโอ้โหขนาดนี้นะฮะ
เด็กผู้หญิงตัวเล็กคนเดียวจะต้องมาแบกรับภาระ
หลายอย่างทำงานเหมือนกับผู้ใหญ่คนหนึ่งทีเดียว
บางวันก็อดมื้อกินมื้อตัวเองไม่เท่าไหร่

นะครับนุ่นปีนี้อยู่ชั้นไหนแล้วครับ

บุรีมสามแล้วน้องเราอะที่เราบอกกับน้องเราอยู่ชั้นอะไร

มีสามคนค่ะมีพี่ค่ะแล้วก็มีหนูแล้วก็มีน้องค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวก็มาด้วยนะคะมากันครบเลยนะคะคุณปู่คุณแม่น้องชาย
มีคุณครูมาด้วยแล้วก็มีเพื่อนมาเชียร์ด้วยนะคะวันนี้นะคะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีครับ
ถามคุณครูก่อนเลยดีกว่าคุณครูครับน้องนุ่นเป็นไงครับที่โรงเรียน
ก็เป็นเด็กน่ารักค่ะมีน้ำใจกับครูบาอาจารย์ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญให้กับคุณครูด้วยค่ะ
เป็นแดนเซอร์ที่โรงเรียนค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนจะมีวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ
ก็น้องก็จะทำงานอยู่ในวงดนตรีค่ะ

การเรียนก็อยู่ใน ระดับปานกลางอะค่ะเพราะว่าด้วยความที่เขามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะ
โอกาสที่จะมาอยู่กับตำรามันก็ค่อนข้างน้อย แต่ที่จริงหัวก็พอไปได้ค่ะ
การเรียนอยู่ในระดับปานกลางค่ะ
ก็ทำกิจกรรมเยอะนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของนุ่นที่โรงเรียนนะ
อันนี้มาที่บ้านกันเห็นบอกว่าทำไร่อ้อยกัน

ทำมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดนะคะจนมาถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็หกสิบปีแล้วค่ะ
อ้อยเนี่ยมันเป็นมันเป็นไม้ที่ต้องการน้ำอะไรขนาดไหนไหนบอกให้ให้ทุกคนเขา
ก็อ้อยค่ะต้องการน้ำมากถ้าไม่มีน้ำอ้อยเราก็จะตายค่ะ
ถ้าสมมุติแบบฝนไม่ตกอย่างนี้เราก็ต้องไปสูบน้ำอะไรอย่างนี้มาลดเขาใช่ไหมคะ
แล้วก็เราก็ต้องไปยืมเงินจากโรงงานน้ำตาลค่ะกู้เงินมาเพื่อซื้อน้ำมันค่ะ
มารดน้ำอ้อยสูบน้ำข้าวอ้อยค่ะ
สูบน้ำเข้าอ้อย กี่ไร่ครับที่บ้าน
ไร่ค่ะ เช่าเขาค่ะไม่ใช่ของเช่า

แต่เห็นน้องนุ่นบอกว่าเมื่อปีห้าสี่เนี่ยเกิดน้ำท่วมไร่อ้อยตอนนั้นเป็นยังไงคะ?

เสียหายไปสามแสนกว่าบาทค่ะ
ไหนจะปุ๋ยที่เราเอาวางไว้ที่ไร่ค่ะมันก็เปียกน้ำไปด้วย
ค่ะ เพราะว่าไร่ของหนูมันอยู่ติดกับเขื่อนป่าศักดิ์ค่ะ
ที่บ้านก็เลยเป็นหนี้สามแสนกว่าบาทตั้งแต่นั้นมาจนถึงตอนนี้
หลังจากน้ำท่วมปีห้าสี่ เกิดอะไรขึ้นมั่ง
ก็แม่ก็แม่กับพ่อก็ไปยืมหนี้ยืมเงินเขามาค่ะเพื่อมาให้พวกหนูไปโรงเรียนค่ะ
แต่ว่าหนูเห็นพ่อกับแม่ยิ้มเขามาเยอะแล้วหนูก็อยากช่วยบรรเทาทุกข์นะคะ
ก็ไปทำงานหาเงินทำงานทุกอย่างค่ะงานไหนที่ทำแล้วได้เงินหนูทำทุกอย่างค่ะ

หนูเริ่มทำงานตั้งแต่หนูอยู่ปหกค่ะ
เรามีความรู้สึกยังไงอายเขาไหมหรือว่าทำไมบ้านเราไม่มีตังค์
ก็หนูก็ อายค่ะที่เห็นเห็นตัวเองเป็นแบบนี้แล้วก็สงสารตัวเองว่าทำไมหนูไม่เหมือนเพื่อน
ทำไมเพื่อนสบายทำไมหนูถึงมาต้องลำบากอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็อยากสบายเหมือนเพื่อนอยากให้พ่อกับแม่สบาย
อยากมีอยากให้น้องมีค่ะอยากให้ทุกคนมีเหมือนคนอื่นนะคะ
แล้วน้องเวลาไปโรงเรียนบางวันก็คือไม่มีตังค์
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยบ่อยไหมที่ไม่มีข้าวกินไม่มีตังค์
บางทีก็ทั้งอาทิตย์นะคะ

ค่ะถ้าหนูไม่มีจริงก็หนูก็ไปยืมครูที่โรงเรียนค่ะมาให้น้อง
น้องนุ่นนั้นฐานะทางบ้านนั้นไม่ค่อยดี
นะพ่อแม่ก็หาเช้ากินค่ำก็จะอดข้าวกลางวันเป็นบางวันนะครับ
สัปดาห์หนึ่งก็จะอดสักสามวันสองวันก็ทานหน่อยนะครับ
ก็จะมาหาผมเพื่อมาขอเงินบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ไม่ได้เอาเงินไปไปเป็นเพื่อตัวเองเพื่อจะไปรับประทานเลยครับ
แต่ก็ไปให้น้องที่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาได้รับประทาน
หนูไม่อยากให้น้องอดก็เห็นน้องอดไม่ได้
เพราะว่าน้องหนูมันชอบนั่งดูเพื่อนกินขนมอย่างนี้ค่ะ
แล้ววันนั้นหนูไปโรงเรียนน้องพอดีแล้วเจอน้องค่ะ
นั่งมองเพื่อนนั่งกินขนมอย่างนี้ค่ะ
หนูเห็นแล้วหนูอยากมีเงินเยอะค่ะ

เดี๋ยวขอถามน้องชายหน่อยชื่ออะไรครับลูก
ชื่อเด็กชายอัศนีอัศลุงครับ

บอกว่าบางวันกลางวันนี้ไม่ได้กินขนม

ก็รู้สึกดีใจครับที่พี่หาเงินมาให้

ก็อยากบอกว่าขอให้ชนะ

จากเรื่องเงินไปโรงเรียนกินขนมแล้ว

ก็อยู่กันแบบที่มืดค่ะ
กินข้าวก็กินแต่วันค่ะ

เวลาหุงข้าวก็ใช้เตาถ่าน
แล้วก็อยู่กันก็ใช้ไฟฉายตัวเดียวค่ะ
เวลาจะคุยกันก็เอาไฟฉายตั้งตรงกลาง

อยู่แบบไม่มีไฟสองเดือนค่ะ นุ่นคะ
ที่บ้านเนี่ยติดหนี้โรงงานน้ำตาลอยู่กี่บาท
หนูคิดว่าเงินสามแสนเนี่ยมันเยอะไหมคะ?

สำหรับหนูว่าแค่สองหมื่นก็มากพอแล้วค่ะ

มาถามทางคุณแม่ครับ

น้องนุ่นเป็นไงบ้างครับที่บ้าน
น้องนุ่นเป็นเด็กดีค่ะกระตันยูค่ะ
เขาช่วยเหลือครอบครัวอย่างนี้มาตลอดเลย

วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะเขาจะบอกเลยว่า
ไม่ต้องห่วงหนูจะหาเงินอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อนเขาชวนไปไหนแม้กระทั่งรับจ้างไปขุดมันเขาก็ไปค่ะ
รับจ้างทุกอย่างที่เขาอะไรเขาไปทั้งนั้นเลยค่ะ
ขอให้ได้เงินมาช่วยในครอบครัวค่ะ
คุณแม่เคยถามน้องไหมคะว่าลูกเหนื่อยไหม

บอกว่าพ่อกับแม่เหนื่อยกว่าหนูค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวเนี่ยมีรายได้อยู่เดือนละกี่บาทคุณแม่

ก็คือว่าเราทำอาชีพแบบนี้ค่ะ

คือว่าทำไร่กินอยู่กับไร่กับสวนอย่างนี้ค่ะ

กินไปวันอดไปวัน
ก็คือความหวังที่จะปลดหนี้ไอ้สามแสนเนี่ย
มันไกลเหลือเกิน
วันนี้แหละนุ่นจะได้มีโอกาสช่วยพ่อ

ถ้ามีสมาธิและตั้งใจร้อง
ให้ถูกต้องครบสิบเพลง
ได้ไปเลยหนึ่งล้านบาทเลยนะ
นี่แหละครับทางนี้ทางเดียวเท่านั้น
ที่จะเป็นทางรัฐไปให้ได้

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต มีเงินทุนสูงสุดให้เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราหนึ่งล้านบาท
มาวันนี้นุ่น ต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

แสนบาทนุ่นจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทั้งหมดแปดเพลง
วันนี้เวลาไม่พอแล้วที่จะแข่งกันในเพลงแรกก็เดี๋ยวยกไปไว้ในคราวหน้า

พี่เป๊กกับคุณป่านุ่มจะให้นุ่นได้โชว์เสียงให้คุณผู้ชมได้ฟัง
เพื่อเป็นการหย่อนไว้ก่อน
ครั้งหน้าคุณผู้ชมจะได้เปิดจอมาแล้วก็มาเชียร์นุ่นนะคะด้วยความรัก
เพราะฉะนั้นหนูจะร้องเพลงอะไรเป็นการโชว์พลังเสียงก่อนจะจากกันไปวันนี้

ของคุณตั๊กกะแตนนะคะ

อยากให้ฟังเสียงของนุ่นกันแบบสดเลยจะได้รู้ว่าสาวไร่อ้อยคนนี้เสียงหวานเหมือนน้ำตาลที่เขาทำไหม

นะคะ

เพิ่งจะรู้ว่าคำว่ารัก ที่ได้ยินได้ฟังทุกวัน
ไม่ได้มีแต่ฉัน ที่เป็นเจ้า ของ
แค่อีกคนที่โดนหลอกใช้
ให้งมงายว่าได้ครอบครอง
แค่หนึ่งในตัวสำรอง
ของคนหลายใจ
ปกติเราเนี่ยร้องเพลงโรงเรียน

ค่ะ อันนี้มันออกโทรทัศน์เขารู้กัน
หมดก็เลย เราเกร็งไหมมีความเกร็งไหม
ค่ะ อย่าไปเกร็งแกเกร็งครูก็เกร็งดิ

เวลากินเหยื่อ นุ่น ร้อง